เรื่องฮือฮาที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ คือหลายคนเนี่ยตกอกตกใจทวิตกัน ถล่มทลายเหมือนกันนะในโลก โซเชียลจากกรณีการกรีดแขนเมื่อก่อนเนี่ยเวลาเขากรีดเลือดเขากรีดเลือดสาบานใช่ไหม คะ อา ค่ะ อา

แต่อันนี้เป็นการกรีดแขนกรีดเลือดเพื่อที่ต้องการจะขอร้องให้นายกเนี่ยลาออกจากสภา

แต่ผมต้องทำครับ ท่านประธานครับ ผมขออนุญาตกรีดเลือดให้ประยุทธ์เห็นนะครับ ว่าผมตั้งใจจริง ๆ
และขออนุญาตท่านประธานว่าขอให้เป็นตัวอย่างสุดท้าย
และอย่าให้มีอีกนะครับสามแผลเอาไปเลยครับ
ขออนุญาตนะครับท่านประยุทธ์ท่านต้องจะเป็นทรราช

คุณวิสารครับไม่อนุญาตให้กรีดเลือดนะครับ

เนี่ยค่ะเป็นจังหวะนี้คือขนาดสอสอที่นั่งข้างยังต้องเบือนหน้าหนี
เพราะไม่มีใครรู้มาก่อนว่านายวิสานจะกระทำการแบบนี้นะคะ
ก็ถือเป็นเหตุระทึกเลยช่วงเย็นเมื่อวานนี้ค่ะ
คือนายวิสานเนี่ยก่อนหน้าที่จะกรีดแขนตัวเองก็คือลุกขึ้นอภิปรายนะ
บอกว่าไม่เชื่อว่าการใช้เวทีสภานี้เนี่ย
จะสามารถแก้ปัญหาความขัดแย้งทางความคิดระหว่างคนรุ่นเก่ากับคนรุ่นใหม่ได้
เพราะฉะนั้นมันมีทางออกเดียวเท่านั้นแหละ

คำว่าถอยในที่นี้ไม่ใช่แค่ถอยคนละก้าว
ถอยออกไปเลยต้องลาออก

ขออนุญาตประธานก็คือคุณชวนบอกผมขออนุญาตนะ
ผมขอกรีดเลือดให้ดูเลยว่ามันเป็นแบบนี้

จังหวะนี้ค่ะคือทุกคนก็ตกออกตกใจกัน
เป็นมีดปอกผลไม้นะที่ใช้มา
กรีดแขนตัวเองสามแผล
ก็หลังจากที่เกิดเหตุการณ์แล้วเนี่ยก็มีการประถมพยาบาลเบื้องต้น
พาไปส่งโรงพยาบาลเย็บแผลไปเก้าแผลก็มีการไปขอโทษขอโพยคุณชวนหลีกภัยด้วยนะ
กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะว่าเอาพูดตรงอะ
มันก็เป็นเหตุการณ์ที่มันไม่สมควรจะเกิดขึ้นในสภาจริง
วันนี้ทีมข่าวมีโอกาสสัมภาษณ์นายวิสานถึงเหตุผลนะคะว่า
ตอนนั้นเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นคิดอะไรอยู่ทำไมถึงตัดสินใจทำแบบนั้นลงไป
นายวิสานบอกว่าการกรีดเลือดของเขาเนี่ยอย่างน้อยเนี่ย
อยากจะทำให้ประชาชนที่ดูอยู่เนี่ยรู้สึกว่าสภาแห่งนี้มันมีความหวัง
ไม่ใช่การเล่นปาหี่เหมือนที่ใครหลายคนอาจจะคิดกัน
ตัวเขาเองเนี่ยเขามีความตั้งใจอย่างแท้จริงที่อยากจะให้นายกเร่งแก้ไขปัญหาความขัดแย้ง
โดยเฉพาะประเด็นการชุมนุมที่มันเกิดขึ้นอยู่ตอนนี้ คือไม่อยากให้มีประชาชนคนไหนบาดเจ็บจากการชุมนุม
โดยบอกว่าจากการสังเกตการการชุมนุมของเยาวชนเนี่ยเขามองเห็นถึงความใส่ซื่อบริสุทธิ์ในการแสดงความคิดเห็นทางการเมือง
ก็เลยสะเทือนใจไม่อยากจะให้มีความรุนแรงเกิดขึ้นกับ
กลุ่มเด็กเหล่านั้น

เสียไปเนี่ย ให้มันปกป้องลูกหลานให้มัน
ไม่อยากเห็นเด็ก ซึ่ง
ก็เนี่ยค่ะคือร้องไห้แบบพูดไม่ออกอะแบบนั้นน่ะนะคะ
ซึ่งนายวิสานก็เล่าด้วยว่าก่อนที่เขาจะลงมือกรีดแขนเนี่ย
คือต้องบอกก่อนว่าไม่ได้เอาอาวุธพกติดตัวมา
ไม่ได้เป็นคนพกมีดตลอดเวลาและไม่ได้เอาอาวุธเข้ามาในสภาด้วย
แต่ก่อนที่จะเข้าไปประชุมเนี่ยพอดีเดินไปหาแม่บ้าน
แม่บ้านที่รัฐสภาเนี่ยค่ะแล้วก็บอกว่าขอยืมมีดหน่อย
แล้วก่อนที่จะเอามีดมาให้เนี่ยช่วยไปรับให้คมด้วยนะ
ไปรับให้คมคมเลยแต่ไม่ได้บอกแม่บ้านว่าจะเอาไปทำอะไร
แม่บ้านก็ไม่รู้ไงก็ขอขอมาเราก็หาให้อะ
นายขอ เออแล้วพอรับมาเสร็จก็เอาใช้แอลกอฮอล

เป็นยังไงมันลึกขนาดไหนมันเป็นยังไงบ้างหรือเปล่า
ก็อย่างที่คุณสุภาษาราบอกไปนะคะ
เย็บต้องเย็บทั้งสามแผลรวมแล้วเก้าเข็มค่ะ
สัปดาห์หน้าคุณหมอนัดดูบาดแผลอีกรอบนึงนะคะ
ซึ่งเมื่อวานก็เห็นว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่ติดต่อมาให้กำลังใจเยอะ

ที่เลือกยืนอยู่เคียงข้างประชาชนจากใจลูกสาวถึงคุณพ่อ
ตอนนี้ทั้งยิ้มและคุณแม่ก็ยังคงไม่ได้ดูคลิปอภิปรายเพราะทนดูไม่ได้จริงๆ

นายศิระเจนจาคะสสกทมพรรคพลังประชารัฐก็ออกมาพูดถึงกรณีของนายวิสารเหมือนกันนะ

เขาเป็นคนเป็นเอกลักษณ์ของเขาเหมือนกันนะเป็นคนจี๊ดหนึ่งคนเหมือนกัน
คุณศิระเนี่ยบอกว่า เบื้องต้นผมไปคุยกับฝ่ายกฎหมายก่อนแล้ว
ให้กฎหมายมาดูเลยว่าทำแบบนี้เนี่ยสสทำแบบนี้เนี่ยผิดจริยธรรมร้ายแรงหรือเปล่า
กำลังร่างเสนอคุณชวนหลีกภัยประธานรัฐสภา
เพื่อพิจารณาส่งให้คณะกรรมการปปชถอดถอนนายวิสารออกจากการเป็นสสเลยนะคะ
เดี๋ยววันพรุ่งนี้เนี่ยจะยื่นให้สภาสอบจริยธรรมด้วย
เพราะว่าไม่อยากให้สภาทำกันแบบนี้มันไม่ควรจะเกิดขึ้น
ส่วนที่ธรรมเนียบรัฐบาลหลังจากที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเสร็จสิ้นนะคะ
พลเอกประยุจันโอชานายกรัฐมนตรี
รับทราบข่าวแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นเมื่อวานนี้
ก็ถามนายกว่าท่านคิดเห็นยังไง
ท่านว่าเขาควรจะถอยไหมหรือว่ายังไง

ผมไม่ลาออกตามกระแสกดดันของใครนะ
กระบวนการรัฐสภาตลอดสองวันที่ผ่านมา

หาความปรองดองเชิญทุกฝ่ายมาร่วมคุย

แปลว่าเราจะมีกรรมการเพิ่มขึ้นอีกชุดหนึ่งนะคะ
ดูการประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้

โดยเฉพาะรายชื่อเขาจะไปเอารายชื่อมาจากไหน
องค์ประกอบเป็นใครบ้างนี่แหละนั่นน่ะสิ